ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับ
ล่าสุดบรรดาผู้ฝึกสอนได้ออกมาเปิดเผยถึง ยี่สิบสาม นักเตะ
ซึ่งจะมีการประกาศในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
ก่อนหน้านี้บรรดาทีมคู่แข่งก็ได้ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งจอร์แดนรวมทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งทีมชาติไทยในฐานะเจ้าภาพครับ
ก็เตรียมประกาศรายชื่อนักเตะอย่างเป็นทางการจำนวน ยี่สิบสาม คนในวันนี้ ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าใครจะติดเข้ามาบ้างกำลังหลักส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากเมืองทองยูไนเต็ด
ไม่ว่าจะเป็นชนะทิพย์สงกระสินเทลสินแดงดา
รวมถึงธีรทรบุญมาทันนักเตะตัวใหม่ของทีมนะครับ
ส่วนโปรแกรมไทยลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ

แต่ว่าแมทสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับจะถูกเลื่อนมาแข่งในวันเสาร์
เพื่อเพิ่มเวลาเก็บตัวให้กับทีมชาติไทยอีกหนึ่งวัน
เชิญชวนแฟนบอลติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อ
เพื่อเป็นการเชียร์นักฟุตบอลทีมชาติไทยให้คว้าแชมป์คิงคลับมาครอง
ในโอกาสเฉลิมฉลองการคลองราชครบ เจ็ดสิบ ปี

ก็คือ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาท
หากซื้อบัตรแพ็คคู่แบบ สอง วัน
จะได้ลดทันทีอีก ห้าสิบ บาททุกที่นั่งด้วยครับ